เอาไปต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บสาวกระแตกันบ้าง

คุณกระแตสุพักษรค่ะต้องบอกว่า
พวกแม่รวมไปถึงเพื่อนในวงการทั้งหลาย
หลีกทางให้บัตรเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ๊ยขาวมาก
อะไรคะเขาใส่ชุดสีดำคุณ

คุณผู้ชมดูนี่ต้องบอกว่านี่คลอดลูกมาหนึ่งคนแล้วนะจ๊ะ

เออยังคงความเซ็กซี่ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะ
ตอนนี้กระแตสุภักษรอย่างที่บอกไป

แต่ว่าล่าสุดขอพักเลี้ยงน้องเจ้าขาแป๊บหนึ่งนะคะ
มาอวดโฉมโปรโมทชุดว่ายน้ำแบรนด์ของตัวเองค่ะ

เจ้าของแบรนด์จะไม่หุ่นดีได้หรือนะฮะ
ต้องบอกเลยว่าหุ่นดีมากดูแลตัวเองดีมากนะครับ

ชื่นชมในความเผ็ดของคุณแม่

ขนาดเพื่อนดาราหลายคนนะคะมายอมซีโรราบค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเนยโชติกากับเบ้นพรชิตา
เข้ามาโพสต์ว่าโอ๊ยคุณแม่นะคะ
ส่วนวีเจจ๋าค่ะคอมเมนต์มาว่าสลบเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ว่าที่เจ้าสาวอย่างสาวนิวเคลียร์หันศา
ถึงกับคอมเมนต์ว่ายอมแล้ว

เชื่อว่าแฟนจะต้องคิดถึงแฟชั่น
ชุดแบบเปรี้ยวของสาวกระแตอย่างแน่นอนนะคะ
นี่แค่โพสต์ขายของนะชุดว่ายน้ำแบรนด์ตัวเอง
ถ้าเกิดว่าถ่ายนิตยสงนิตยสารเนี่ย
แซ่บขนาดไหนก็ต้องรอดูนะคะ
กราบคุณแม่อีกหนึ่งทีแล้วกันค่ะ
ซีโรราบกราบแทบอกเลยทีเดียว